ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยเราไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พิศนุโลกก่อนเลยนะครับมีคนทหารนายหนึ่งหนีค่ายออกมานะครับกลับมาที่บ้านเนี่ยอ้างว่าต้องการจะมาดูลูกสาวที่เพิ่งทอดแต่วันนี้ใช้มีดแทงอดีตพ่อตาของเขาเสียชีวิตคือต้องใช้คำว่าอดีตเพราะว่าภรรยาเนี่ยเขายืนยันว่าเขาเลิกกันไปแล้
ตอนนี้ลูกคลอดอดีตสามีเนี่ยหนีค่ายทหารออกมาที่บ้านบอกจะมาดูหน้าลูกสุดท้ายมาเจออดีตพ่อตาซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงนะเป็นพ่อเลี้ยงของอดีตภรรยาเป็นอดีตพ่อตาของเขาเนี่ยคือเหมือนกับไปหึงไปห่วงไปหาว่าอดีตพ่อเลี้ยงอดีตพ่อตาของเขาที่เป็นพ่อเลี้ยงของภรรยาเขาเนี่ยกีดกันเขากลั่นแกล้งเขาจน

บ้านของอดีตภรรยามาแทงพ่อของเขาตายค่ะนะแม้จะเป็นพ่อเลี้ยงแต่ว่าอดีตภรรยาบอกว่าเขาเลี้ยงเขามาตั้งแต่สามขวบอ่ะเขารักดูแลกันเหมือนลูกเหมือนลูกสาวจริงแต่ผู้ต้องหามาหึงมาห่วงค่ะท่านผู้ชมครับคือพลทหารอภิเชษเนี่ยหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยหลบหนีไปนะครับตำรวจตามไปจับ
ได้คุยกับคนที่อยู่ที่บ้านเป็นหลานสาวของอดีตภรรยาของผู้ต้องหาเธอบอกว่าวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้
พลทหารอภิเชษหนีค่ายทหารออกมา
แล้วพกมีดปลายแหลมมาด้วยนะ พอเห็นมีดเนี่ย พลทหารอภิเชษก็ทำเป็นว่าเอาฝากมีดเอาไว้กับเธอ
แล้วก็หายไปพักนึงบอกเดี๋ยวกลับมาไปทำธุระข้างนอกแป๊บหนึ่ง พอกลับมาเนี่ย มาถึงทำเหมือนกับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แบบที่ว่ายังเหมือนกับว่าตัวเองยังเป็นคนในครอบครัว
ยังไม่ได้เลิกกับอดีตภรรยามาชวนอดีตพ่อตากินเหล้าพ่อตา
ก็คือผู้ตายเนี่ยฮะแต่ว่าทาง ผู้ตายเนี่ยเขาไม่กินด้วย นะแล้ว
ก็บอกว่าโอ้โหนี่หนีค่ายทหารออกมาอย่างนี้มันไม่ดีนะ กลับ
เข้าไปที่กรมดีกว่ามั้งทำให้พลทหารอภิเชษไม่พอใจแล้ว
ก็มีปากเสียงกันเกิดขึ้น ตอนนั้นนะครับอดีตภรรยาของผู้
ต้องหา ก็คือลูกสาวของผู้ตายเนี่ย เธอชื่อเล่นชื่อมิ้น อยู่
ในเหตุการณ์ด้วยอันนี้หลานสาวที่บ้านเขาเล่านะค่ะมิ้นก็
กำยาแก้ปวดหัวเนี่ยยาแก้ปวดกำมาในมือกำนึงแล้ว
บอกว่าถ้าไม่มีมิ้นเนี่ยเรื่องมันจะจบใช่ไหม จะเลิกมาก่อ
กวนที่บ้านใช่ไหมแล้วกินยายัดยาเข้าไปในปากพลทหารอภิเชษ
ก็รีบช่วยควักยาออกมาจากปากของอดีตภรรยานี่ฮะ ไม่ใช่ฮะ
ขออภัยทางทางพ่อเนี่ยพ่อเนี่ยเขาก็รีบไปควักยาออกมาจาก
ปากลูกสาวค่ะแต่ระหว่างที่กำลังมาช่วยลูกสาวนี่ฮะพลทหาร
พิเชษฉวยจังหวะนี้ไปหยิบมีดมาแล้วมาแทงเขาคือหลานสาว
เห็นบอกแทงแบบไม่ยั้งอะหลานสาวเนี่ยอุ้มลูกให้อยู่ก็
คือลูกของพลทหารอภิเชษนี่แหละ คือแทงใส่อดีตพ่อตาแทง
แบบไม่ยั้งตะโกนห้ามยังไงก็ไม่ฟังสุดท้ายเนี่ยพอแทงเขา
เสร็จสิบกว่าแผล ก็วิ่งหลบหนีไปแล้วตำรวจไปตามจับได้ที่
บ้านเพื่อนนะฮะ คือหลานสาวที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย เชื่อว่า
พลทหารอภิเชษเนี่ยมาที่บ้านเนี่ยตั้งใจจะมาก่อเหตุเพราะ
ก่อนหน้านี้เคยขู่ฆ่าคนในครอบครัวมาแล้ว แล้วถ้าไม่ตั้ง
ใจเนี่ยตอนที่มาที่บ้านเนี่ย พกมีดปลายแหลมมาด้วยทำไม
เขาพูดว่าเหมือนพี่สาวหนูมาเล่าให้หนูฟังเขาพูดว่าอย่าให้กู
บ้าถ้ากูบ้ากูจะยิ่งแบบเหมือนเหมือนยิ่งบ้าค่ะเหมือนยิ่งกว่าคนบ้า
แล้วแล้วตาของหนูก็บอกว่าพอแล้วเขามือกันนะคะแบบเอามือกันไว้
มือนเอามือกันแบบไม่ให้แทงแล้วเขาก็แทงแทงแทงแทงแทง
แล้วตอนนั้นหนูอุ้มลูกน้อยเขาอยู่อยู่ข้างข้างจังหวะที่เขาแทงแล้วหนูก็
พอตัวว่าล้มไปแล้วหนูตะโกนบอกเสร็จหนูก็พาลูกน้อยเขาวิ่งเข้าไปในบ้าน
เพราะเขาคิดไว้แล้วเพราะว่าเขาเหมือนเขาเคยลงเฟสอะค่ะ
เขาลงเฟสว่าเขาจะฆ่าป้าหนูป้าคนนั้น
อีกคนนึงที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับอยู่ในที่เกิดเหตุ
อดีตภรรยาของผู้ต้องหามิ้นท์นะฮะมิ้นท์อายุยี่สิบหกปี
เธอบอกว่าเธอเนี่ยเลิกกับอภิเชษ ตั้งแต่เธอเนี่ยตั้งท้องได้สามเดือน
ตอนนี้เพิ่งคลอดลูก เธอเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังทำใจไม่ได้
แม้ว่านายสุดแดนจะเป็นพ่อเลี้ยงของเธอแต่เลี้ยงเธอมาตั้งแต่เธอสามขวบ
เธอรักเหมือนพ่อแท้เลยแล้วนายสุดแดนก็รักเธอเหมือนลูกจริง
แล้วเธอก็เหมือนกับโทษตัวเองว่าเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้หรือเปล่า
คือเมื่อวานเนี่ยตอนเกิดเหตุเธอก็พูดใส่อดีตสามีไปที่ชอบมาก่อกวนแล้วก็ราวีไม่เลิก
ประมาณว่าถ้าไม่มีเธอเนี่ยถ้าเธอตายเนี่ยทุกอย่างจะจบใช่ไหม
แต่ตอนที่กินยาเข้าไปแล้วพ่อมาช่วยเนี่ย
อภิเชษเนี่ยเอามีดมาแทงพ่อตายต่อหน้าต่อตาเธอเลยเธอบอก
ส่วนสาเหตุเธอเชื่อว่า นายอภิเชษหรือว่าพลทหารอภิเชษ
คงจะคิดว่าพ่อเธอแม่เธอแล้วก็ญาติญาติเนี่ยกีดกันไม่ให้คบหา
ไม่ให้อยู่กินกับเธอ ทั้งทั้งที่ตั้งท้องมีลูกด้วยกันแล้ว
แต่จริงแล้วมิ้นบอกว่าไม่ใช่นะฮะ
คือเธอเนี่ยขอเลิกเองนะฮะเพราะว่าทนนายอภิเชษไม่ไหวนะครับ
คือนายอภิเชษเนี่ยตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยทำร้ายร่างกายนะ
คือแบบเคยโดนหนักถึงขั้นปากฉีกตาแตกอะ
เคยแยกกันมาพักนึงนะอ้าวกลับมาดีกันอีกครั้งนึง

ล่าสุดเนี่ยก่อนจะเลิกกันเนี่ยถึงขั้นขู่จะฆ่าพ่อเธอนะ
แล้วเธอไม่คิดว่าจะทำจริงตอนนี้เธอบอกว่าไม่อโหสิกรรมให้อย่างแน่นอน
ขอตัดขาดกันแบบเด็ดขาดจริง
เขาทำร้ายร่างกายหนูมาตลอด คือตบตีซ้อมทุกอย่าง
คือโดนมาหมดตั้งแต่ยังไม่ท้องยันมีน้องอยู่ในท้องเขาก็ทำ
เขาทำมาตลอด คือถึงขั้นที่แบบเข้าโรงพยาบาล
เขาลาบอกว่าเมียจะคลอดลูก แต่เขาไม่ได้ไปหา
เขาไม่ได้ไปหาลูกวันที่จะคลอด
แต่เขาไปเขาจะไปตอนที่แบบว่าสี่ห้าทุ่มของที่แบบคลอดแล้วอีกวันหนึ่ง
ตั้งแต่นอนปวดเขาไม่เคยไปดูเขาอยู่กับเพื่อน
แล้วทางบ้านก็ไม่ได้กีดกันคือ มาได้
มาได้มาแบบคุณมาด้วยอารมณ์ดีอย่าอย่าโวยวายอย่าด่าคนอื่นอย่า
อย่าพานขอแค่นี้
นี่ฮะเธอบอกต่อให้เลิกกันแล้ว ทางบ้าน เธอก็ไม่ได้ กีดกันเวลาจะมาเยี่ยมลูกนะฮะ เขาทำร้ายร่างกายหนู มาตลอดคือ
คือเขาขอเลิกเนี่ยยังไงคือมันต้องย้อนไปดูตัวเองก่อนนะ
นี่ไปโทษคนอื่นหมดเลย ใช่
อดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุเนี่ยที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ย
คุณป้าของเขาก็ให้ข้อมูลด้วยนะครับป้าเนี่ยบอกว่า
อภิเชษเนี่ยไม่ได้ทำร้ายแค่อดีตภรรยานะครับไม่ได้ทำร้ายแค่มิ้นนะครับ
คือญาติพี่น้องคนเท่าคนแก่ในบ้านตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยทำร้ายหมดนะ
เกะกะระรานทำร้ายทุกคนหมดเคยเครื่องขวดใส่ยายทวดมาแล้ว
ตอนนั้นยายทวดเนี่ยตักเตือนเรื่องพฤติกรรมทำร้ายร่างกายเมียของตัวเองที่กำลังตั้งท้องอยู่อะ
ก็ไม่หยุดนะชอบจุดพลุเสียงดังตอนอยู่บ้านเตือนยังไงก็ไม่ฟัง
หนักเข้าเนี่ยถึงขั้นขู่จะฆ่าคนนู้นคนนี้ในบ้าน แล้วจะอยู่ด้วยกันยังไง ค่ะ
ขอยืนยันว่าทางเนี้ยญาติผู้ใหญ่ทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งตัวพ่อเลี้ยงของอดีตภรรยาของนายอภิเชษที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
ไม่เคยมีใครกีดกันนะ ไม่เคยมีใครมีห้ามว่าโอ้โห ไม่ให้คบกันหรือว่าเลิกไปแล้วห้ามมาหาลูกหาเมียอะไรไม่เคยห้ามนะฮะ

ไม่เคยบอกแล้วว่ามึงจะคืนกันก็ได้พี่ชายนี่ยังบอกเลยว่ามึงจากวันที่เกิดเหตุเขาลงมาสอนมันที่มานอนอยู่เปรย์นะ
มึงจะคืนก็ได้ลุงไม่ว่าแต่ว่าให้เคารพ ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องสักหน่อย
แล้วจับตัวได้เนี่ยตรวจค้นในตัวเนี่ยเจอยาบ้าเก้าเม็ดนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้พลทหารอภิเชษถูกคุมตัวอยู่ที่สภวัดโบสถ์นะครับ
นี่ฮะ คุมตัวไว้นะครับ จากการสอบปากคำเบื้องต้น
นี่ไปจับได้ที่บ้านเพื่อนนะครับตอนนี้ถูกคุมตัวอยู่ที่สพวัดโบสถ์
พลทหารอภิเชษสารภาพอ้างว่าใช้มีดแทงนายสุดแดนเสียชีวิตจริง
เพราะว่านายสุดแดนที่เป็นพ่อเลี้ยงของอดีตภรรยาชอบกีดกันตัวเขากับภรรยา
แล้วชอบโทรไปฟ้องแม่ยายเวลาที่ตัวเขาเนี่ยทำร้ายภรรยา
ก็ถูกแล้วใช่ไหมแล้วพอโทรไปฟ้องเนี่ยแม่ยายก็จะโทรมาด่าเขา
ทำให้เขาเครียดสะสมส่วนเรื่องมีดที่พกไปด้วยเมื่อวานเนี้ย
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยอ้างว่าปกติไปไหนมาไหนจะพกมีดติดตัวอยู่แล้ว
แล้วช่วงที่กำลังสอบถามพูดคุยสอบปากคำหรือว่าคุมตัวออกมาเนี่ย
คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรา ก็ได้พยายามถามผู้ต้องหาอยู่นะฮะ ค่ะ
แต่คุณสุชาดาบอกดูท่าทางดูเหม่อลอยอยู่เลยนะ

เมตร
อยากพูดอะไรไหมคะ เราโกรธแค้นเขาจริง ๆ ใช่ไหม เรื่องอะไร

อยากจะบอกว่าน่ารักมาก
รักเขามากถึงขนาดต้องหนีทหารมาเลย
คือจริงเราไม่ตั้งใจใช่ไหมคะที่จะทำร้ายเขา
คือความจริงจะมาเยี่ยมลูกเยี่ยมเมียเยี่ยมบ้านเนี่ย
ค่ายทหารทหารเกณฑ์เขามีวันหยุดวันออกให้นะฮะ

ตำรวจแจ้งข้อหานายอภิเชษหรือว่าพลทหารอภิเชษ

แล้วก็เรื่องมีแล้วก็เสพยาเสพติด
ให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้าด้วย
ส่วนเรื่องการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ยังไม่สามารถคุมตัวไปทำแผนได้ในวันนี้

วันนี้คุมตัวมาเนี่ยมาสอบสวน
แต่ยังพาไปชี้จุดทำแผนไม่ได้
เนื่องจากยังมีลักษณะอาการแบบเมายาเสพติด
หรือว่าเมาเหล้าเนี่ยยังเหม่อลอย
นั่นแหละก็ประเด็นสำคัญในเรื่องของการเสพยาเสพติดนี่แหละ